หลายคนที่เห็นคลิปนี้ในโลกออนไลน์บอกว่าเห็นแล้วก็รับไม่ได้นะคะ
ใจจะขาดเพราะมันเกิดขึ้นกับเด็กเล็กแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
จะเห็นว่ามีการฉุดกระชากเด็กแล้วเด็กตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
แล้วบอกว่าผู้หญิงคนที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าเป็นแม่เด็กหรือเปล่า
มีการบังคับเด็กเล็กอายุไม่น่าจะเกินสองขวบ
ให้เดินขายถั่วแล้วก็พูดจาหยาบคายกับเด็ก
เด็กก็ร้องร้องไม่กล้าเดินกลับไปที่รถเพราะกลัวโดนตี
คือพลเมืองดีก็เอาเด็กมาไว้กับตัว
เพราะว่าเขาก็สงสารว่าเด็กโดน
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยตะคอกดุแล้วก็บังคับให้ไปขายของนะคะ
พลเมืองดีบอกว่าทนไม่ได้เลยเข้ามาต่อว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ
จากการพูดคุยก็ถามผู้หญิงคนนั้นบอกใช่ลูกหรือเปล่า

ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าก็พ่อมันไม่มี
พลเมืองนี้ก็บอกว่าถ้าไม่มีก็ไปขายอย่างอื่นพูดกับเด็กดีก็ได้
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยจะขี่มอเตอร์ไซค์หนี
เขาก็เลยดึงท้ายรถเอาไว้แล้วอุ้มเด็กลงมาค่ะ
ให้เด็กยืนอยู่ข้างตัวเขาอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เด็กก็ยืนอยู่กับผู้ชายคนนี้ไปแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะคะ
ผู้หญิงก็ขู่เด็กบอกถ้าไม่มานี่ตายนะคะ
คนแถวนั้นก็ตกใจบอกให้พูดดีกับลูก
ก็เลยเป็นที่มาของการปะทะคารมกันเห็นไหมคะ
เด็กอยู่ข้างผู้ชายตรงนั้นนะคะ
และถ้าเราฟังเสียงคลิปนี้ดีเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเด็กอีกคนนึง
เด็กคนนี้ก็คือลูกของผู้ชายคนนี้
ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วเจอคนเสียงดังตอบโต้กัน
เด็กก็คงตกใจไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
บางคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูหน่อยเถอะ

เด็กวัยนี้ไม่น่าจะออกมาตะเวนหาเงินแบบนี้ถูกบังคับแบบนี้นะคะ
แล้วบางคนก็บอกว่ามีอีกเยอะเลยนะเด็กที่ถูกบังคับหาเงินแบบนี้นะคะ
พลเมืองดีเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาเห็นเด็กร้องไห้
ก็เลยเข้าไปดูเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็มองว่าแม่ของเด็กไม่ควรให้ลูกทำแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไม่มีผัวไม่มีสามีใช่ไหมถ้าเกิดมาจอดหน้าร้านแล้วก็พาลูกลงมาขาย เออถ้าจอดตรงนี้
ไม่จดนั่นร้านเลยให้ลูกให้ขายดี

นี่แหละค่ะอืม